ยังอยู่ที่พระเอกวิกน้อยน้อยศรีนะคะ
เพราะว่าลงรูปแฟนเขานะคะคุณหมอออน

กดแฟนคลับทางฝั่งหนึ่งน้อยใจนะคะบางส่วนมีบางคอมเมนต์เข้าไปติติงว่า

เกิดเรื่องไม่พอใจเกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งหมอออนเนี่ยก็นอยเหมือนกันที่ทำให้เกรทโดนด่า
เมื่อวานเจอเกรทพอดีเขาจะว่ายังไงไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
ผมกับตัวหมอเองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา
คือเขาก็เสียใจที่ทำให้แฟนคลับ
ไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นงาน meeting ซึ่งจริงๆมันเป็นหลังจาก

คือผมพูดไว้ตั้งแต่แรกว่าในเรื่องของหัวใจหรือเรื่องของความรักเนี่ยผมชอบให้มันเป็นเรื่องในมุมส่วนตัวของผม แล้วก็ล่าสุดเลย เมื่อเช้านี้เนี่ยค่ะส่วนตัวได้รู้จักกับแฟน ค่ะ
หัวหน้าแฟนคลับของคุณเกรซนะคะ ก็ออกมาชี้แจงนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วที่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยค่ะ คือแค่บางส่วน เพราะว่าหลายคนเนี่ย
เข้าใจนะคะศิลปินว่ามีความรักได้ เขาไม่เคยปิดกั้นนะคะแล้วก็แฟนคลับที่เป็นหัวหน้าเนี่ยค่ะที่คอยดูแลพี่เกดเนี่ยคือน่ารักน่าเอ็นดู ดังนั้นนะคะเรื่องนี้ก็อย่าดราม่ากันเลยค่ะ เออ อืม